ตำราการก่อสร้างพระพุทธรูปของล้านนาซึ่งเขียนขึ้นประมาณกลางพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด หรือคริสตศตวรรษที่ สิบห้า มีดังนี้
หากจะสร้างพระพุทธปฏิมาซึ่งณที่นี้หมายถึงพระพุทธสิหิงค์ขนาดเท่าพระพุทธองค์ให้วัดจากพระชานุหรือเข่าถึงพระชานุเมื่อประทับขัดสมาธิแล้วหารด้วยสี่
หนึ่งส่วนเท่ากับฐานถึงพระนาภีหรือสะดือ หนึ่งส่วนจากพระนาภีถึงพระอุระหรือหน้าอก หนึ่งส่วนจากพระอุระถึงพระหนุหรือคาง หนึ่งส่วนจากพระหนุถึงไรพระศกหรือตีนผม
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน